มาตรวจสอบกันนะคะเรื่องของคนร้ายบุกปล้นปืนที่วังบุรพานะคะ
เรื่องนี้เนี่ยรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็สั่งให้ตรวจสอบ
แล้วก็หาข้อมูลของคนร้ายชาวจีนสี่คนที่ปล้นปืนที่วังบุรพา
ว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายหรือเปล่า

ก็ให้ติดตามไล่ล่าหัวหน้าแก๊งนี้เพราะพบว่ายังคงกบดันอยู่ในประเทศไทยอยู่นะคะ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สอบสวนนายหวีคุณเผิงผู้ต้องหาชาวจีน
ย่านวังบูรพาแล้วก็ถูกตำรวจที่มาประสบเหตุนั้นยิงสกัดคนร้าย
ทางด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์บอกว่าจากการสอบสวนนายหวี
ก็รับสารภาพว่าร่วมกับเพื่อนก่อเหตุจริงค่ะ
โดยมาดูลาดเหลาก่อนหนึ่งวันที่จะลงมือ
โดยถ้าหากว่าวันนี้หมายถึงเหตุการณ์ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
วันที่เกาะเหตุนั้นได้ปืนไปก็จะนำไปมอบให้กับนายเจิ้นหยาง
ซึ่งเป็นผู้วางแผนทั้งหมดแล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าไม่ทราบว่า
ถ้าได้ปืนไปแล้วจะเอาไปก่อเหตุอะไรเพราะทำหน้าที่แค่นี้
นี่เป็นประเด็นสำคัญนะเพราะตำรวจต้องสืบหากันต่อ
ว่าจะมาป้นปืนแบบนี้จะวางแผนในการก่อเหตุ

ขณะเดียวกันนะคะก็สั่งการให้ทีมสืบสวน
เร่งล่าตัวในเจิ้นหยางหลังจากที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ยืนยันว่านายเจิ้นหยางยังคงอยู่ในประเทศไทย
และจากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าออกประเทศ
ของกลุ่มผู้ต้องหาก็พบว่าเดินทางเข้ามาประเทศไทย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็เช่าห้องพักย่านถนนพระอาทิตย์และถนนข้าวสารด้วย
ไปตรวจค้นห้องพักย่านถนนเข้าสารค่ะ
แต่ยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ส่วนคำให้การของผู้ต้องหาที่ระบุว่า
หลังก่อเหตุแล้วจะเดินทางไปที่เมืองพัทยาและจังหวัดภูเก็ต
ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวผู้ต้องหาไปทำการสอบสวน
ที่กองบังคับการตำรวจนครบานหก
เพื่อขยายผลเร่งติดตามตัวผู้ร่วมขบวนการ
วันนี้ค่ะก็จะมีการนำตัวนายหวีไปฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้ด้วย
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
นายอู่ซิงจุนหนึ่งในคนร้ายที่ถูกร้อยตำรวจเอกธวัชชัยผิวผ่อง
รองสารวัตรจราจรตำรวจนครบาลพลับพลาชัยหนึ่ง
ที่ผ่านไปประสบเหตุเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะใช้อาวุธปืนประจำกายยิงสกัดจนได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกลางและก็เสียชีวิตแล้วนะคะ
นั่นก็คือนายอู่ซิงจุนหนึ่งในคนร้ายนั่นเอง
ทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็พูดถึงเหตุการณ์ต่างชาติบุกปล้นปืนที่ร้านขายปืนย่านวังบูรพา
บอกว่าไม่เกี่ยวกับมาตรการปราบกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่เริ่มปฏิบัติการเมื่อวันเป็นวันแรกนะ
หลังใช้เวลารวบรวมข้อมูลของผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศมากว่า สี่ เดือน
ตอนนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปหาสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้
เพื่อที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายข้ามชาติหรือไม่
และการก่อเหตุนี้มีวัตถุประสงค์อะไร
ใช่ครับเพราะว่าเป็นการเริ่มการปราบปรามผู้มีอิทธิพล